ยังไงคุณไปลงไอจงไอจีอะไรถึงคุณปู
เขาบอกคุณไปเหน็บคุณใหม่อีกแล้วเหรอ?
นี่นะพอดีฉันลบทิ้งไปแล้วฉันรำคาญ ลบ
อ๋อลบอันนั้นไปเลย แล้วก่อนคุณ คุณไปคุณ อ่าลบอันที่เป็นรูป
คุณไปลงทำไมรูปนั้นผมบอกหาเหมือนกัน
อีโกโก้สิ ด่าไปแล้วผู้จัด ใครคืออีโกโก้

มันก็เนี่ยอยู่มันก็แท็กมาในไลน์บอกว่า
ช่วยลงรูปน้องหน่อยสิอะไรอย่างนี้
แล้วก็ใส่ชุดเวอร์ซาชีฉันก็บอกเออโอเคได้
แล้วก็วันนั้นเนี่ยตอนนั่งอยู่เนี่ยก็อยู่กับกล้องปียะ
แล้วกล้องปิยะเขาก็บอกเออน้องก็ได้มาเหมือนกัน
ฉันบอกนี่แล้วฉันจะเขียนอะไรล่ะมันแบบว่าบอกมาคร่าว
ก้องปิยะก็เลยบอกว่าอย่างนั้นเดี๋ยวแฮชแท็กที่เขาส่งมาเนี่ย
เดี๋ยวจะส่งให้พี่ก็แล้วกัน ก็พี่จะได้ไม่ต้องคิดอะไรมาก
ก็ส่งไปเลยพอได้แฮชแท็กมาฉันก็ส่งคืนนั้นเลย
นี่ คนฉันอยากจะรู้นะ ไอจีฉันนะ ลงเลย
อันนี้อารมณ์เสีย แล้วในนั้นพี่ลงว่าอะไรอะ
ในนั้นก็บอกว่า นี่ไงดู นี่ไง มีสมองใจบุญฉลาด

ใช่เหมาะสมแล้วดีใจด้วย

สวยมากจริงในฐานะคนไทยที่สวยไม่แพ้ชาติใด

คุณม้าไปลงอย่างนี้ไปกระทบคุณใหม่หรือเปล่า
ท่านผู้ชมคือการลงอะไรแบบนี้มันถือเป็นการช่วยกันโปรโมทให้เพื่อน
ใช่ไหมเหมือนกับเพื่อนเรามีสินค้าอะไรอย่างนี้ก็เออลงหน่อย
ไม่ได้ว่าต้องเสียตึงเสียทองอะไรด้วย

แล้วคนมาด่าฉันแบบว่ากระหน่ำเยอะมากนี่เพื่ออะไรเออขอถามคำหนึ่ง
ด่าฉันทำไมหาว่าฉันเนี่ยยังไม่จบอีกเหรออีแก่อย่างนี้
ทำไมอยู่ไม่เต็มจริงอยู่ไม่สมกับแก่

เครื่องอันนี้ ไม่ได้ ระหว่าง
ระหว่างกูกับแม่มึงอะ

กัญชัยใจพระ
เป็นเรื่องที่เข้าใจผิด